เราไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวในภาคเหนือกันหน่อย

นักท่องเที่ยวกว่า สามพัน คนนะคะ พากันเดินจากเชิงเขา
ขึ้นยอดภูชีฟ้า บ้านร่มฟ้าไทย ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย
เพื่อรอชมพระอาทิตย์โผล่ขึ้นพ้นทะเลหมอกยามเช้า
สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ
ต่างก็ใช้กล้องบันทึกภาพเป็นที่ระลึกอากาศเย็นค่ะ
คุณผู้ชมอุณหภูมิอยู่ที่ แปด องศาเซลเซียส
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหารตำรวจ
และเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
คอยดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ สมอลฟาร์ม ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทองค่ะ
ก็ได้มีการปรับภูมิทัศน์ใหม่
รองรับนักท่องเที่ยวระหว่างทางขึ้นแล้วก็ทางลงดอยอินทนนท์
แวะเที่ยวชมความน่ารักของสัตว์ขนาดเล็ก
นำเข้าจากต่างประเทศแบบนี้นะคะ

นั่นก็คือการถ่ายเซลฟี่กับเจ้าแกะแพนด้าอัลปาก้าแบบนี้ล่ะค่ะ
ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวไทย
ทั้งในพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ
ก็สนใจเดินทางข้ามไปรัฐกะเหรี่ยงประเทศพม่า
ตรงข้ามอำเภอแม่สอดเพื่อเที่ยววัดจราเข้
ที่เคยมีประวัติพบจราเข้ขนาดใหญ่ในวัด
ไม่ต่างจากวัดเจดีทองซึ่งเป็นวัดประจำเมียวดี
ก็มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวช่วงวันหยุดยาวจำนวนมากเช่นเดียวกันครับ

บรรยากาศการท่องเที่ยวทางน้ำที่แม่น้ำสแก่กรัง
ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวใช้บริการเรือนำเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะ
เพื่อชมวิถีชีวิตชาวเรือนแพร่ที่มากที่สุดในประเทศไทย
นอกจากนี้ก็ยังชมทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำสแก่กรัง

และชมโบราณสถานเก่าแก่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์
ส่วนที่จังหวัดพยาวนะคะสภาพอากาศช่วงเช้าเนี่ยหนาวเย็นค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่เฉลี่ย สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ก็ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
เดินทางไปชมทัศนียภาพกว้านพยาวทะเลสาบน้ำจืด
ที่ทั้งสวยและใหญ่ที่สุดในภาคเหนือที่กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่
โดยมีภูเขาดอยหลวงเป็นฉากหลังสวยงามจริงๆค่ะ
นอกจากนี้นะคะบริเวณรูปปั้นพญานาค
หน้าอนุสวรีพ่อขุนงำเมืองกลางกว้านพยาว
แล้วก็ซุ้มดอกไม้งามที่เทศบาลเมืองพยาวจัดไว้
ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวด้วย
เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดหนองคายนะครับ
นักท่องเที่ยวแห่เที่ยวตลาดท่าเสด็จ
ซื้อของฝากและถ่ายรูปคู่ป้ายพญานาค
ตลาดย้อนยุคริมโขงและพญานาคจำลองขนาดใหญ่
โดยจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ครับ